อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันแล้วก็ต้องตั้งใจฟังด้วย
เรื่องของกฎหมายของกัญชา
คุณต้องติดตามข่าวสารแล้วคุณต้องรู้กฎหมายดีนะ
เช่นนั้นคุณอาจจะเป็นเหมือนคุณตาท่านนี้
คุณตาเข้าไปเปิดท้ายขายกัญชาค่ะ

น้องใบตองเขามีเปิดท้ายขายของ
นี่เปิดท้ายขายกัญชามันไม่ได้
มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เอาดูของกลาง
เนี่ยต้นกัญชาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดต้น
โอ้โหคุณตำรวจเขายึดมาได้แล้วนะคะ
จับกลุ่มคุณตาคุณตาชื่อสกุลทิสิงวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้ว

คุณตานำต้นกัญชาเหล่านี้มาเปิดท้ายรถกระบะ ขาย
เปิดท้ายขายกัญชา ใช่
จอดขายตรงบริเวณลานจอดรถหน้าธนาคารเลย
อยู่ในอำเภองาวเปิดขายหน้าธนาคาร
เปิดขายหน้าธนาคารด้วย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง

เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนนำต้นกัญชามาเปิดท้ายขาย
ที่บริเวณลานจอดรถหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง
ตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบเลยแล้วก็พบว่า
มีคนนำกัญชาไปขายจริงตามที่ได้รับแจ้ง

ขายไง เหมือนขายพวกของฝากอะ

เหมือนขายของฝาก สามต้นสองร้อย

คือคือเล่าให้ฟังก่อน
บางคนเขาก็บอกว่าไอ้กัญชามันเป็นสมุนไพรอะไรก็ว่ากันไป

ซึ่งสาเหตุเนี่ยคิดว่าคุณตาเข้าใจผิดหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ชัดเหมือนกัน
แต่คุณตาเขาบอกตำรวจว่าก็อยากจะขอคุณตำรวจเขาบอกกับประชาชน
บอกให้ได้รู้โดยทั่วกันตอนนี้ว่าอยากจะเตือนประชาชนว่า
ปลูกกัญชานั้นต้องมีการตรวจสอบและก็ควบคุมโดยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นห้ามทำอะไรในลักษณะที่เป็นแบบนี้เป็นอันขาด
อย่ามาเปิดท้ายขายกัญชากันแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นการทำที่ผิดกฎหมาย
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ผลิตและจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
กัญชาเนี่ยยังถูกจัดอยู่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้านะ
กัญชงกัญชากระท่อม
เพราะฉะนั้นคุณปลูกแบบนี้ขายแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ฝากเตือนประชาชนเลยเหมือนกัน
ห้ามผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายครอบครองหรือเสพ
ยกเว้นจะได้รับอนุญาตตามกฎหมายเท่านั้น
ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาจุดที่เหมาะสมที่สุด
แต่ตอนนี้ไม่ได้นะคะ